ล่าสุดเกิดขึ้นที่เชียงรายขับรถออกไปเลยบรูน

ที่หอนาฬิกาแบบเนี้ย โอ้โห
เสียงมันแหลมบาดหูบาดใจมาก
โอ้ยไม่มันไม่เท่นะคะ
มันไม่ใช่เวลาที่จะมาทำเท่อะไรกันนะคะ
ฉันฟังออกเลยนะเสียงแบบนี้เครื่องยนต์อะไรกี่แรงม้าเครื่องยนต์ดีเซล

ไม่ใช่แรงม้ามันบ้าไง
คิดได้ยังไงมาทำแบบนี้ช่วงที่เขาประกาศเคอร์ฟิลล์เนี่ยนะคะ เอาสรุปโดนไปนะจำคุกสองปีปรับสี่หมื่นบาทเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ไม่น่าจะสนโลกไม่น่าจะสนอะไรทั้งนั้นแหละ
เพราะเคอร์ฟิลล์สี่ทุ่มถึงตีสี่ยังออกมาทำแบบนี้
วนรอบหอนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติ
และจุดนี้มันกลางเมืองเชียงรายดึกดึกดื่นคนเขาหลับกันหมดแล้ว
ทำแบบนี้คนที่เขาเห็นเสียงมันบาดหูไงคะ
ก็เลยต้องยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
เอามาประจานในโลกโซเชียลมีเดียกันสักหน่อยนะคะ
ตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ในจังหวัดเห็น
ตามตัวกันจ้าละวัน

ชื่อว่านายกรีธามหาหมัดอายุยี่สิบเจ็ด ปี ทำไม

รับสารภาพบอกว่าอ๋อรถคันนี้รถผม
และคนที่ขับผมเองนี่แหละ

รับจ้างขนเนื้อสดไปส่งที่ตลาด

ความโมโหมันยังคงค้างอยู่ในจิตใจ
และขับผ่านจุดสี่แยกหอนาฬิกา

โอ้เหยียบเบรกแล้วก็ดึงเบรกมือ
ให้รถมันหมุนหมุนหมุนหมุนหมุนดิฟ

เอาไปเลยฟ้าสิบเอ็ดนะคะอะตำรวจตั้งข้อหาขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
ทำสำนวนเตรียมส่งฟ้องศาลด้วยส่วนข้อหาฝ่าฝืนโคฟิลเคอร์ฟิลนะคะ
อยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมเนื่องจากการขนส่งสินค้าอุปโภคบริโภค
แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ขนแล้วไง เออเออดูจากเจตนาก็รู้
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งใดทั้งสิ้นนะ
เกี่ยวกับเรื่องของการโกรธเมียใช่ไหม
ระบายอารมณ์นี่อารมณ์โกรธอารมณ์โมโหเนี่ย
เผลาหน่อยอย่าใช้ฟุ่มเฟือยมากนักแล้วก็ไม่ต้องมาใช้ตอนนี้ด้วย
ฝากตำรวจพิจารณาหน่อยพรกรฉุกเฉิน